ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยค่ะทางฝั่งของเพื่อไทย
เอ๊ะอยู่ดีก็มีการออกมาโพสต์จากคุณภูมิธรรมเหมือนจะเบรก
เบรกเอียดกับรัฐบาลรักษาการว่าเอ๊ะเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการต่างๆ
ควรจะต้องเบรกเอาไว้ด้วย เพราะอะไรค่ะ
คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะเพราะว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยมีการโพสต์
โพสต์เป็นคำแถลงการยาวเลยนะคะในนามพรรคเพื่อไทยผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเอง
อันนี้เพิ่งโพสต์เมื่อตอนตีห้าที่ผ่านมานะคะ
โดยใจความสำคัญนะคะ เพราะว่าคุณภูมิธรรมบอกว่าอะไรเมื่อคืนเนี่ยนอนดึก
เพราะว่ามัวแต่เขียนโพสต์แถลงการนี้ นอนตีหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็โพสต์เอาไว้ค่ะ
ใจความคือห่วงเวลานี้เป็นระยะเปลี่ยนผ่านที่จะมีรัฐบาลใหม่
ซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งจะเข้ามาบริหารประเทศ
รัฐธรรมนูญกำหนดให้รัฐบาลรักษาการมีอำนาจนะคะที่จำกัด
เช่นห้ามอนุมัติโครงการที่จะสร้างความผูกพันต่อรัฐบาลชุดต่อไป
ห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ
รวมไปถึงพนักงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ
เพื่อรอให้รัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจเต็มทั้งจากตัวบทกฎหมาย
และอานัตจากประชาชนเข้ามาบริหารตามแนวนโยบายที่ประกาศไว้
รัฐบาลรักษาการควรจะรักษามารยาทตามธรรมเนียมปฏิบัติ
ด้วยการยุติการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงทุกตำแหน่ง
ที่จะมีผลต่อการผลักดันนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่
เพราะรัฐบาลใหม่ต้องอาศัยข้าราชการเหล่านี้เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายให้ประสบผลสำเร็จ
แล้วเห็นลงชื่อเอาไว้ด้วยนะว่านี่แหละรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ภูมิธรรมเวชยชัย ลงวันที่ไว้อีกต่างหากค่ะว่า สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
ก็คือวันนี้เลยนะฮะ ฝากไปถึงรัฐบาลรักษาการฝากไปถึงปลัดกระทรวงต่าง ใช่ค่ะ
ส่วนราชการนะครับในการที่จะแต่งตั้งโยกย้ายหรือว่าการตัดสินใจในห่วงเวลาแบบนี้
ซึ่งพอฝากแบบนี้แล้วก็เลยทำให้ทางด้านรองโฆษกรัฐบาลครับคุณทิพานันสิริชนะ
พูดถึงกรณีที่คุณภูมิธรรมรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ได้ออกแถลงการแสดงความคิดเห็น
ฝากถึงรัฐบาลในชุดรักษาการในห่วงเวลานี้

ในการจะพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ
โดยบอกว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
นั้นตระหนักถึงการบริหารราชการแผ่นดินในช่วงเปลี่ยนผ่าน
เพื่อให้ทุกกลไกสามารถขับเคลื่อนประเทศ

โดยระมัดระวังในการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย
ด้วยความรอบครอบและรอบด้าน
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

ที่สำคัญยึดประโยชน์สูงสุด
ดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช้การเมืองนำ
การแต่งตั้งหัวหน้าส่วนราชการระดับประหลัดกระทรวง
ในขณะที่ยังไม่มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
มีแนวทางให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวง

ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ
สามารถเสนอแต่งตั้งปลัดกระทรวงคนใหม่
เพื่อมาทำหน้าที่แทนประหลัดกระทรวงที่จะเกษียณอายุ
โดยเสนอให้ที่ประชุมคอรมอพิจารณาได้
แต่สามารถแต่งตั้งได้เฉพาะปลัดกระทรวงที่จะเกษียณเท่านั้น
ไม่สามารถแต่งตั้งอธิบดีในกรมต่างได้
โดยรายชื่อปลัดกระทรวงผ่านการเห็นชอบจากคอรมอแล้ว
จากนั้นจะส่งต่อไปยังกรกต.
เพื่อพิจารณาให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญต่อไป
ที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกกต.
ขอให้ทุกฝ่ายมั่นใจและอย่าหวาดระแวงใด
โดยสรุปก็คือทางฝั่งของรัฐบาล
มีตัวแทนก็คือรองโฆษกชี้แจงว่าทำอะไรก็ระมัดระวังอยู่แล้ว
ด้วยความรอบคอบและคิดอย่างรอบด้าน
การจะแต่งตั้งบุคคลในช่วงนี้ซึ่งจะใกล้ห่วงเวลาเกษียณอายุ
ปลัดกระทรวงท่านไหนที่เกษียณจะแต่งตั้งคนใหม่มาแทนเท่านั้น
ในตำแหน่งอื่นที่รองลงไปอธิบดีกรมกองต่าง
จะไม่ไปแตะแล้วก็ต้องเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอ
หลังจากนั้นจะส่งเรื่องไปกรกตพิจารณาต่อไป
เพราะว่าเรื่องนี้มีคนจับตามองกันเยอะนะคะ
ก็เลยอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณภูมิธรรมต้องออกมาโพสต์ชัดเจนแบบนี้
เพราะหลายคนก็มองว่าการจะไปยกย้ายแต่งตั้งณเวลานี้
เดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนไปทำให้มีการสืบทอดอำนาจกันต่อไปหรือไม่

คือมันมีข่าวลือออกมาข่าวลือหนาหูเมื่อวานนี้ว่า
ก่อนหน้านี้วันก่อนที่ปรากฏภาพว่าคุณอุ้งอิ๊ง
เดินนำแกนนำของพรรคเพื่อไทยไปหาก้าวไกลจำได้ไหมคะ

เขาบอกว่าณวันนั้นเนี่ยเหมือนกับทางเพื่อไทยเนี่ย
ไปบอกว่าจะเนี่ยร่วมกับพักของสองลุง

คุณภูมิธรรมเลยออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะคะบอกว่า
ไม่ได้มีการพูดอะไรแบบนั้นเลย
แต่เพียงแต่เราไปแจ้งให้ก้าวไกลทราบว่า
เราพร้อมรับกับทุกกลุ่มทุกคนต่างหาก
มีเป้าหมายในการโหวตนายกจากพรรคเพื่อไทย

ถ้าพรรคก้าวไกลยกมือให้เราก็ไม่ต้องใช้เสียงอื่นๆ
แต่ก็ดูเหมือนมันจะชัดเจนแล้วว่าไม่มีพรรคก้าวไกลแน่ๆ
เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอเพราะต้องตัดสินใจเดินหน้า
เพื่อไทยตัดสินใจครั้งนี้ใช้ต้นทุนสูง
ทุกคนไม่มีใครไม่กลืนเลือดผมก็กลืนเลือดมากแล้ว
แต่ให้รอเก้าเดือนไปจับคั่วเดิมมันเป็นไปไม่ได้

ถ้ารู้สึกว่าที่ผมเนี่ยทำเนี่ยนะคะเป็นการตระบัดสัตว์มันก็มีส่วน
แต่หนทางที่ทำได้ก่อนเราก็ต้องทำ
และเป็นการทำแบบตรงไปตรงมาค่ะ

เพื่อไทยกับก้าวไกลถูกไหม
ทีนี้ดูเพื่อไทยกับพลังประชารัฐหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าคุณภูมิธรรมก็ตอบเรื่องนี้เหมือนกัน
จำได้ไหมคุณไผลลิกออกมาเผยแล้วก็พูดแบบชัดเลย
ว่าสสพลังประชารัฐสี่สิบคนเนี่ย
จะยกมือสนับสนุนแคนดิเดตจากเพื่อไทย

พักเพื่อไทยยินดีต้อนรับเสียงสนับสนุนจากทุกฝ่ายทุกกลุ่ม
ทั้งพักประชาธิปัตย์พักรวมไทยสร้างชาติ
เพราะเป็นรัฐบาลพิเศษ
ส่วนการจัดสรรการแบ่งกระทรวงกัน
อันนี้ยังไม่มีการพูดถึงนะคะ
ลองฟังเสียงคุณภูมิธรรมหน่อยค่ะ
ก็เพิ่งได้ยินเมื่อวานแล้วก็ยังไม่ได้ตกลงกันว่า
จะมาร่วมรัฐบาลกันยังไงหรืออะไรไม่ได้ไม่ได้มี
ก็ต้องเรียนว่าตอนนี้ก็คือขอบคุณในเจตนารมณ์
แล้วก็มิตรไมตรีที่พรรค ไม่รู้เป็นพรรคพลังประชารัฐ

ก็ก็ยินดีครับจะเป็นพรรคเป็นกลุ่มเราก็ยินดีสนับสนุนอยู่แล้วว่า
เลือกเราแล้วว่าเราก็จะเป็นแก่นำที่ทำให้
สิ่งต่างๆที่เราอยากปรารถนามันเกิดขึ้น
พรรครวมไทยสร้างชาติถ้าเห็นด้วยว่าเราเป็นแกนนำ
จะช่วยแก้ปัญหาได้ก็ก็แสดงเจตนารมณ์ช่วยสนับสนุนเรานะครับ
ตอนนี้เราไม่ทราบนะใครจะสนับสนุนบ้าง
ได้หมดเลยนะครับพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติ
พรรคไทยสร้างไทยพรรคเป็นธรรมสนับสนุนได้หมดเลยครับ
ไม่ได้ผิดอะไรกับเจตนารมณ์เพราะว่าเราเป็นรัฐบาลพิเศษ
ก็ชัดเจนนะฮะท่าทีจากรองหัวหน้าพรรค
ที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับนักข่าวก็คือเปิดรับหมดแล้วตอนนี้นะฮะ
จะมีลุงไม่มีลุงก็คือตอนนี้เพื่อจะให้ภารกิจการเดินหน้า

ก้าวพ้นสามวิกฤตความขัดแย้งเศรษฐกิจและรัฐธรรมนูล
ผ่านพ้นห่วงเวลาแบบนี้ไปให้ได้

คุณอนุทินเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ทีนี้พอเห็นข้อความแคปชั่นตรงนี้เนี่ย

ชั่วดีอยู่ในกระโหลกมาเขกโป๊กจำไว้ให้ดี
เข้ามาพวกรัฐมนตรีสอสอตัวดีกูจะให้พร
ไม่ได้ต่อเพลงนะฮะแต่มันเป็นท่อนเนื้อเพลงก่อนที่จะมาท่อนนี้ว่า
ไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวร
เพลงหลวงพ่อคูณครับของวงคาราบาล
หลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคลุม
ตัดมาให้แค่บางท่อนครับ เอ๊ะมีโพสต์นี้แคปชั่นนี้
แล้วมีรูปภาพคุณอนุทินยืนเท่เลยฮะ
มือเท้าพนักเก้าอี้แล้วก็มีบรรดาสสยืนล้อมรอบครับ
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยฟังคาราบาลเพลงหลวงพ่อคูณ
เวอร์ชันที่ฟังแล้วตรงลิขสิทธิ
ไม่ใช่แบบที่ผมลองสาธิตไปเมื่อกี้ให้ลองฟังสักนิดฮะ
ให้พอฟังจะได้นึกออกว่าอ๋อเพลงนี้นั่นเอง

คุณขวัญคุณน้ำแข็งและคุณผู้ชมดูนะครับ
อันนี้ปรากฏว่าล่าสุดที่ผมเข้าไปดูเนี่ยนะฮะ
คนแชร์กันเยอะมาก
มีคนแชร์ไปแล้วเนี่ยนะฮะ

แต่มีคนคอมเมนต์ได้แค่สองคนเอง
เห็นบอกว่าปิดคอมเมนต์ให้เฉพาะเพื่อนเท่านั้น

อ่าก็คงไม่แปลกเฉพาะคนสนิทหรือคนรู้จัก
อนุทินชาญวีรกูลสะกดภาษาไทยครับ ค่ะ
ยิ้มแล้วก็มีหัวใจเต็มไปหมดเลย

มีคอมเมนต์เกือบร้อยห้าสิบข้อความแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นท่าทีความเคลื่อนไหว
เดี๋ยวต้องรอดูไม่รู้จะมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
แต่ดูสีหน้าจากในรูปเนี่ยยิ้มเลยนะ
จะตีความทางการเมืองคิดมากเกินไปหรือเปล่า

การเมืองไทยมันน่าขบคิดเพราะเปลี่ยนแปลงตลอด
ดังนั้นเอายังไงดีฮะกระสูตรตั้งรัฐบาล